อะมีความรู้ก็ไปใช้เป็นประโยชน์นะจ๊ะ
นะนี่ช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ปะโถยเคยเป็นช่างซ่อมมานาน
หกเจ็ดปีอยู่วันดีคืนดีค่ะเขาบอกว่าแหม่ลองเปลี่ยนอาชีพดูเอา
นัดของตัวเองไปลองประดิษฐ์อาวุธปืนละกัน ขายแบบผิดกฎหมายผ่านออนไลน์ แล้วคุณรู้ไหมไอออนไลน์ที่เขาไปขายอะ ไปขายในแอปด้วยนะ เฮ้ยมันก็ขายกันได้เนอะอะเดี๋ยวลองดูตอนที่พอขายมาแล้วแล้วเป็นยังไงเวลามีตำรวจไปเยี่ยมถึงบ้านค่ะ อ๋อ ครับอืม เหรอ
นั่งลงนั่งลง นั่งลง เออเอาเดี๋ยวเอาไงนั่งลง นั่งลง น็อตน็อตครับน็อต

เห็นไหมลำโพงนั้นเอาไปใส่ไว้ในลำโพง

น้ำคำที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะโอ้โห ไปดูไปดูกระสุนเพียบเลย
คือเจ้าหน้าที่ไปเจอกับอาวุธปืนไม่มีทั้งทะเบียนซ่อนอยู่ในลำโพงนะสี่กระบอก
มีปืนสั้นสองกระบอกปืนยาวสองกระบอกลำกล้องปืนสั้นอีกสองชิ้นนะคะ
แล้วก็มีเครื่องกระสุนปืนเนี่ยเป็นร้อยนัดเลยแล้วก็มีอุปกรณ์การดัดแปลง
อาวุธปืนในหนุ่มว่าไงเจอแบบนี้มันปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วเนอะ
ยังไงอะสารภาพค่ะบอกโอ้ยคุณตำรวจ
เอาจริงผมเคยเป็นช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์มานะผม
เนี่ยซ่อมมอไซค์มาเจ็ดปี สามปีที่แล้ว ค่ะ
ผมเนี่ยไปเห็นว่าเขามีการสอนไอ้ประดิษฐ์เนี่ย
พวกอุปกรณ์อาวุธปืนผ่านทางไหนรู้ป่

ก็เลยทำยังไงตัดสินใจลองดูหน่อยก็แล้วกัน
สั่งซื้ออาวุธปืนบีบีกันปืนบลังกันมาประกอบกับอะไหล่ของรถมอเตอร์ไซค์

เพราะผมมีความรู้เรื่องการซ่อมมอเตอร์ไซค์
ก็เอาไอ้อาวุธปืนที่ผมสั่งมามันประกอบคู่กัน
เอาปรากฏมันยิงได้จริงด้วยเฮ้ย

ทีนี้พอมันยิงได้จริงมันใช้ได้จริงผมเลยขายเลยจะได้มีตังค์

อะขายทางไหนไม่บอกนะคะแต่ว่ามีทาง เฟซบุ๊ก ด้วย
แถมมีแอปพลิเคชันออนไลน์ที่เราช้อปปิ้งกันอะ

ตอนนี้เขาบอกว่ารู้สึกสำนึกผิดแล้วโอ้สำนึกไม่ทันแล้วล่ะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่านก็บอกว่าช่วงที่ผ่านมามีการระดมกำลังกวาดล้างความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนเครื่องกระสุนวัตถุระเบิดโอ้โหจับกุมได้มีถึง
มีผู้ต้องหา ยี่สิบแปด รายเพียบไปหมดละค่ะ
จนมาจับตัวในหนุ่มได้เหมือนกันนี่แหละ ที่เรา
ที่เรานั่งอ่านข่าวกันแล้วเราก็ตั้งคำถามว่า
ทำไมวัยรุ่นสมัยนี้เขาหาปืนกันง่ายจัง

พกปืนไปงานหมอลงหมอลำเอาปืนมายิงกันก็นี่ไง

ใช่พวกแอปพลิเคชันต่างก็ต้องตรวจสอบนะ
ในการค้าขายสินค้าให้มากขึ้นด้วยนะคะ

หรือว่าอาจจะใช้วิธีแบบไปตั้งขายสินค้าอื่นไหมเธอ
แล้วอาจจะใช้คำพูดประโยคบางอย่างที่สื่อ ให้รู้ว่า ใช่
ไปติดต่อกันทีหลังแล้วขายอาวุธปืนไหมประมาณนั้นแบบ
บางทีแบบเป็นตะก้าที่เป็นของบางอย่างแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นปืน
คุณเคยสั่งซื้ออะไรที่ผิดประเภทแบบนี้ไหม
ในโซเชียลมันก็มีแบบนี้แหละ